ผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยไอ้เรื่องที่แบบเลิกกันไปแล้วตามง้อกันจะมาเคลียร์กันเนี่ย
มันมีหลายหนหลายเหตุการณ์ แต่เหตุการณ์นี้ต้องถามว่ามันโหดเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ ถึงขั้นขับรถกระบะเนี่ยไปพุ่งชนแฟนเก่าอะ โอ้โหชนคนแบบตัวคนเลยเหรอคะ
เต็มอย่างนั้นเลยดูฮะผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะมานี่พุ่ง ดูสิฮะ

ไม่มีความโอ้โห ไม่มีเบรกไม่มีอะไรเลยอะซัดเขาแบบเต็มเต็มอะ

เจ็บไปสองคนนะฮะเบลนี่คือเพื่อนอ่านี่คือ

เพื่อนของเบล เบลนี่คือแฟนเก่าของเต๋าคนก่อเหตุ
อ่าทีแรกเนี่ยคิดว่าเพื่อนของเบลเจ็บคนเดียว ค่ะ
ความจริงเบลนู่นฮะกระเด็นไปอยู่พงหญ้าข้างทางนู่นฮะ
โอ้ จนเขาพาเพื่อนของเบลไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ย
เบลเนี่ยไม่มีใครเห็นไงถึงแบบลุกขึ้นมาแล้วก็ร้องโบกมือ
ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านจากพงหญ้าข้างทาง โอ้ตายแล้ว
ตอนนี้เบลสาหัสนะฮะ อาการยังวิกฤตอยู่นะครับ โอ้ย
คำถามก็คือมันโหดเกินไปไหมอะ เกินไปจริงๆนะคะ
แล้วนี่นี่เห็นเสาไหม ออกมาจากรถนี่วิ่งหนี อืม
ทำไปเพื่ออะไร ใช่ไหมทำไปเพื่ออะไรแบบเนี้ย
อันนี้นี่ถ้าจากภาพกล้องวงจรปิดมันคือพยายามฆ่านะพี่อุ๋ย
ใช่ โชคดีที่เพื่อนของเบลนี่เขาแค่เจ็บนะแต่ว่าเบลนี่เขาสาหัส
แล้วไม่ดูหน่อยเหรอว่าโอ้โห ดูสิฮะ
ชาวบ้านก็ตกอกตกใจกันทีแรกคิดว่าเออเป็นรถชนกันเสียหลงเสียหลักเปล่านะฮะ
จะมาเคลียร์กับแฟนเก่าแล้วเหมือนกับ วันนี้เบล
โมโหหรือยังไงพุ่งชนนี่คือเบลฮะ หนักเลยนะ
คือขยับตัวไม่ได้เลยนะ ดามพอใช่ไหมคะเนี่ย
นะครับ คือก่อนที่จะพุ่งมาชนเนี่ยไม่ใช่ว่าขับมาแล้วก็เจอแล้วก็อยู่ดีๆพุ่งชนดื้อๆนะไป
ซุ่มอยู่นะ อ๋อคือรอจังหวะ นั่นเห็นไหมเต๋าจอดรถกระบะอยู่ตรงนั้นอะ
คือจอดรอจังหวะเลย อยู่อีกฝั่งถนนฮะห่างจากจุดเกิดเหตุสักห้าสิบเมตร
แล้วก็ขับรถขับแบบย้อนสอนด้วยนะครับ เพราะเลนตัวเองอยู่ซ้ายนะ อืม
นี่พุ่งย้อนสอนแบบนี้เลยเห็นไหม พุ่งตรงไปยังกลุ่มของเบลนะฮะ อดีต
แฟนสาววัยยี่สิบเก้าปีของเขา นั่งอยู่บนรถจักรยาน
ดลกับเพื่อนอีกสองคน ผมมินว่าความเคราะห์ดีคือ
อยู่บนมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์น่าจะรับแรงกระแทกไปก่อนที่จะโดนตัวคน
นี่ถ้าเป็นคนเปล่ายืนอยู่หูมินว่าหนักเลยนะ

เร่งเครื่องพุ่งชนอย่างจังนะฮะ
จนเบลกับเพื่อนเนี่ยกระเด็นกระดอนคนละทิศคนละทาง
กระบะในเต๋าก็พุ่งไปชนนู่นนะฮะตรงนั้นเป็นร้านขายของชำนะครับ
ก่อเหตุเสร็จในเต๋าก็ลงจากรถแล้วก็วิ่งหนีไปที่ปราจีนบุรีนะครับ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านี้เอง
ถนนในพื้นที่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธินะครับ

สภาพหน้ารถพังยับนะครับพุ่งชนร้านค้าขายของชำ
จักรยานยนต์สี่คันถูกชนเสียหายดูนู่นฮะ
กระบะของเต๋า คนเจ็บทีแรกก็อย่างที่บอก
ในที่เกิดเหตุเนี่ยทีแรกคิดว่ามีหญิงสาววัยสิบเก้าปี
ที่ชื่อว่าสาแค่คนเดียวนะฮะบาดเจ็บฟกช้ำตามร่างกายนะครับนี่นะฮะ
มีบาดแผลถลอกอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงฮะ
ชาวบ้านไปเห็นผู้หญิงอีกคนนึงก็คือเบลอะแฟนเก่าของเต๋าเนี่ย
โบกมือขอความช่วยเหลือขึ้นมาจากพงหญ้าข้างร้านที่ถูกรถกระบะพุ่งชน
อาการปางตายนะครับมีบาดแผลที่หน้าผากและตามร่างกายเลือดไหลท่วมตัว
ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลืออีกคนนึง
ตอนนี้ยังวิกฤตนะครับยังไม่พ้นขีดอันตราย
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ
ที่ปราจีนบุรีนะฮะ ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่ง
ก่อนที่จะมีการพุ่งชนกันเนี่ยนะฮะ จะเห็นว่าเบล
เบลนี่คือแฟนเก่าของในเต๋า มากับเพื่อนขี่จักรยานยนต์มาจอดอยู่ข้างทาง ค่ะ
นี่สองคันนะเห็นไหม เต๋าเต๋ามาด้วยเหรอน่ะ
อ่าเต๋านี่ขับรถ อ่าเห็นไหมนี่ขับปาดหน้ามา ลงมาจากรถ
ไม่รู้คุยอะไรกันนั่นแหละแต่ว่าเหมือนกับมีปากเสียงกันแน่นอน
นี่เบลนะนั่นอีกคันหนึ่งก็คือเพื่อนเขาเพื่อนของเบล
ลักษณะมีปากเสียงกัน สักพักเต๋าเดินกลับมาขึ้นรถกระบะของตัวเอง
ค่ะ แล้วขับออกไปนี่ดูดูฉุนเฉียวเลยล่ะเห็นไหม อืม
ฮึดฮัดฮึดฮัดท่าทางไม่พอใจ กระบะนี่แต่งซิ่งเชีย
นี่ถอยหน่อยนึง อ่าถอยมาแล้วคุยอะไรก็ไม่รู้นี่เบล
ก่อนจะขับรถออกไป ค่ะ จากตรงเนี้ย ผ่านไปแปดนาที
นาทีเองเหรอคะ แปดนาทีซึ่งเบลกับเพื่อนของเขาเนี่ย
ก็ยังอยู่แถวนี้อยู่นะฮะไม่แน่ใจว่า
รออะไรหรือว่า รอใครอะไรยังไงนะฮะ
เอาเป็นว่าจังหวะตรงนี้นี่แหละ
เต๋าไปวนรถกลับมาแล้วไปซุ่มอยู่ตรงนั้น

เบลก็นั่งเจ็บอยู่ตรงนั้นส่วนเบลเนี่ย
กระเด็นไปอยู่ที่พงหญ้าข้างร้าน แล้วตอนแรกไม่มีใครเห็น อืม
เผลอตายไปแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้เธอยังสาหัสนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ในเต๋านะฮะกระโดดเข้าไป หลบซ่อน วิ่งที่วิ่งหนีไปน่ะไป
ไปแอบซ่อนอยู่ในบ้านของชาวบ้านแถวนั้นนะฮะ เดี๋ยวดูเต๋านะนี่ฮะ เอ้า
เห็นวิ่งวิ่งวิ่งเนี่ยนั่นเข้ามาบ้านของชาวบ้าน ปีอูปีนมาเลย
เมื่อกี้นี่เก่งจังนี่เห็นไหม นี่หนีแบบวิ่งแบบ เออหลบทำไมอะ
แล้วไปอยู่ในบ้านชาวบ้านเนี่ยเอากระสอบปุ๋ยเนี่ยมาคลุมตัวเองนะฮะ
เมื่อกี้เสื้อเสื้อนี่ถอดหมดเลยใช่ไหม เออ กลัวเหรอคะ
ศรีมหาโพธิ โอ้โหดูสิเดี๋ยวดูตอนวิ่งมา
อืม อ่า
ผมเคยได้ยินคำว่า วิ่งหางจุกตูดอะไรอย่างเงี้ยฮะ

สุดท้าย ในเต๋าถูกจับได้นะครับอาจจะใช้กับลิง
จากการสอบถามเนี่ยในเต๋าเนี่ยนะฮะอ้างว่าอย่างนี้นะครับ
ที่ตำรวจสพศรีมหาโพธิสอบปากคำเบื้องต้น
นี่ในเต๋าเจ้าหน้าที่หาทรงหาเสื้อมาใส่ให้แล้ว
นี่เต๋านะ เต๋าเนี่ยบอกว่าตัวเขากับเบล
คบหากันอยู่สี่ปี เพิ่งเลิกกันได้หนึ่งเดือน
แล้วเต๋ากับเบลมีปัญหาเรื่องหนี้สินที่กู้ร่วมกันไว้
ระหว่างที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน ถามว่าเป็นเงินเท่าไหร่
แสนบาท กู้นอกระบบหนึ่งแสน นะ
แล้วก็มีเงินกู้เอามาแต่งรถอีกหนึ่งแสน
พอเลิกกันไปเนี่ยได้หนึ่งเดือนเนี่ยเต๋าบอกว่าต่างคนก็ต่างมีคนใหม่
แต่ตัวเต๋าเองก็ทวงถามเบลเรื่องการใช้หนี้เพราะว่าตอนนั้นก็กู้ด้วยกัน
เต๋าอ้างว่าเบลพยายามบ่ายเบี่ยง วันเกิดเหตุก็คือเช้าวันนี้ฮะ
เต๋าบอกผมก็พยายามมาเจอเบลมาคุยกับเบลอีกครั้งหนึ่ง
แต่เบลไม่ยอมคุยด้วย จากนั้นก็มีปากเสียงกัน
ก่อนที่ผมจะขับรถออกไป แล้วก็ขับรถวนย้อนกลับมา
จังหวะตรงนั้นนั่นแหละเต๋าบอกมันอารมณ์ชั่ววูบ
ที่เห็นเบลเนี่ยยังอยู่ตรงจุดนั้นจุดเดิมที่เพิ่งมีปากเสียงกัน
ก็เลยก่อเหตุแล้วก็วิ่งหนีไปด้วยความตกใจ
ผมก็ตามพยายามคุยเคลียร์ว่านี่เขารับไปหมื่นห้าครับ
แต่ผมบอกว่าผมไม่ไหวครับช่วยกันคนละครึ่งได้ไหมครับ
เขาก็ปฏิเสธผมมาตลอดทุกอย่างครับ
คือบล็อกเฟสผมบล็อกอะไรหมดทุกอย่างเลยครับ
คือเขาไม่คุยผมตามคุยเขาก็ไม่คุยไม่คุยครับ

ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะอยู่ตรงนั้นนะครับ

ผมก็โมโหก็ขอโทษครับ สำนึกผิดครับ
ผม มีอะไรอยากกล่าวถึงน้องไหมครับ ผมขอโทษครับผมพลาดไปแล้วครับ
เต๋าบอกเต๋าขอโทษเต๋าพลาดไปแล้ว
คือเขาก็เหมือนกับเขาก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องหึงหวง
ไม่ใช่ตามง้อขอคืนดีแต่มาตามจะให้ช่วยกันใช้หนี้

ท่านผู้ชมครับ เราได้คุยกับแฟนคนปัจจุบันของเต๋านะฮะ

น้ำหวานบอกว่าหลังจากที่เต๋าเลิกกับเบลเนี่ย
เต๋าก็มาคบกับเธอเพิ่งคบกันได้หนึ่งเดือนนะ
ตลอดเวลาที่คบหาอยู่ด้วยกันเต๋าจะบ่นเครียดเรื่องหนี้สิน
เพราะต้องใช้หนี้อยู่คนเดียวทั้งที่กู้มาด้วยกัน

วันเกิดเหตุเธอบอกเธอไม่รู้จริงว่าเต๋าจะไปก่อเหตุแบบนี้ นี่นะฮะ
คุณสุชาดาก็ไปคุยกับเพื่อนของเบลนะครับที่ถูกเต๋าขับรถพุ่งชน

ก็ไม่ใช่ว่าเจ็บน้อยนะ ก็หนักอยู่เหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าหมอเนี่ยอนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วทั้งใบหน้าทั้งข้อมือทางด้านขวานะครับ
น้องสานะสาบอกว่าสาเหตุที่เบลเพื่อนของเธอ กับเต๋าเลิกกันเนี่ย
ก็เพราะว่าเต๋าไปมีผู้หญิงคนอื่น แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองด้วย
มันก็ระหองระแหงกันมานาน คืนก่อนเกิดเหตุก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมา
เต๋ามาระรานแล้วมาคมขู่เบล ให้ระวังตัวให้ดี
จนกระทั่งเมื่อช่วงเช้า เห็นเต๋าเนี่ยขับรถตามพวกเธอมา
เธอก็เลยบอกให้เบลเนี่ยรีบกลับบ้านแต่ไม่ทันฮะตอนที่ขี่จักรยานยนต์มาด้วยกัน
เพราะเต๋าขับรถกระบะมาปาดหน้าแล้วก็ลงมาพูดคุยลักษณะต่อว่าและหาเรื่อง
ที่เต๋าจะขับรถออกไปแล้วก็ย้อนกลับมาพุ่งชน
สาบอกว่าเต๋าทำแบบนี้เนี่ยมันเกินไป ทำเกินเหตุเกินไป อืม
ความจริงก็เลิกกับเบลไปแล้วถ้ามีอะไรกันเนี่ยมันก็ควรจะคุย
ควรจะเคลียร์กันดีไม่ใช่มาทำแบบนี้
มันน่าจะจบกันไปตั้งนานแล้วซึ่งมันก็ไม่ควรที่จะมาละลานกัน
รู้สึกไม่โอเคเลยทั้งที่มีแบบพวกพี่ที่สนิทเขาก็เตือนแล้วว่า
อย่าไปยุ่งเรื่องของเขาแต่ด้วยความเราก็เป็นห่วงพี่เขาเนอะ
เราก็เลยแบบอยู่เป็นเพื่อนตอนที่พี่เขาจะโทรหาตำรวจอะไรอย่างนี้
แต่มันก็เกิดเหตุขึ้นมาก่อน ก็รู้สึกว่าพี่เขาก็ทำแรงเกินไป
เพราะว่าหนูก็เหมือนแบบพังโดนไปด้วย
ตอนนี้เบลอาการยังสาหัสนะครับหนักนะครับท่านผู้ชมครับ
ญาติของเบลบอกว่า ไอ้เรื่องหนี้สินที่เต๋าเขากล่าวอ้างเนี่ย
นี่คือเบลคนเจ็บนะฮะแฟนเก่าของเต๋านะ
ทางฝั่งญาติของเบลบอกว่าเบลเนี่ย ไปกู้เงินนอกระบบมาจริง
แต่เต๋านั่นแหละเป็นคนให้เบลไปกู้เพื่อเอามาใช้จ่ายด้วยกัน
แล้วเอามาใช้แต่งรถซิ่งของตัวเองด้วย กู้มาสองแสน
แสนนึงแต่งรถ อีกแสนนึงก็ใช้จ่ายด้วยกัน
ทีนี้พอเลิกกันไปแล้วเนี่ย ญาติของเบลบอกว่า
เต๋าเองก็ควรจะมีความรับผิดชอบเรื่องหนี้สินตรงนั้นเองไม่ใช่เหรอ
อืม เอาเดี๋ยวดู ยอดหนี้สินที่เต๋าเขาอ้างก่อน
ที่เขาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนอะ
คือญาติของเบลบอกเอ้า คือไปกู้มาเนี่ยนะฮะ
นี่เห็นไหม กู้มาตกลงเนี่ยคือกู้สองแสนนะ
แสนนึงเอามาใช้จ่ายด้วยกันที่ญาติของเบลบอก
อีกแสนนึงคือเต่าใช้แต่งรถ แล้วพอเลิกกันไป ค่ะ
เต๋าจะมาระรานอะไรเบลจะให้เบ ลมาใช้ร่วมอะไร อืม
ก็รถก็รถกระบะที่ที่เต๋าขับไปชนเขานี่แหละ
นี่นะฮะส่วนอาการของเบลตอนนี้ญาติบอกยังน่าห่วงนะครับ
ศีรษะนี่กระทบกระเทือนถูกกระแทกอย่างรุนแรงนะครับ
ซี่โครงด้านข้างถูกชนอย่างแรง
อวัยวะภายในเนี่ยบอบช้ำยังไม่พ้นขีดอันตราย
หมอยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิด

เจ้าของร้านชำนะครับนี่ฮะร้านของเขา เขาบอกโชคดีนะ
เมื่อเช้าเนี่ยตัวเขากับแฟนเนี่ยตื่นสาย เลยยังนอนอยู่ในห้อง
จุดตรงเนี้ยคือจุดยืนขายของนะคุณอรัชพร ถ้าตื่นเนี่ย ค่ะ
ตื่นแล้วมายืนขายของอยู่แล้ว ป่านนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง
แล้วไม่ใช่แค่ตัวร้านนะฮะจักรยานยนต์ของเขาอีกสองคันจอดอยู่หน้าร้าน
พังเสียหายนะครับ เสาหน้าร้านก็หักพังชั้นวางของ เชลเชลต่าง ค่ะ
ถูกชนอัดก๊อปปี้เสียหายหมดตู้เย็นอีกสองตู้ก็พังอืม
ไหนจะขนมน้ำอะไรต่างนานาที่เป็นของในร้านพังเสียหายหมด

และข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะครับอันนี้ทางคดีอาญานะ ที่เหลือคือการชดใช้เรื่องค่าเสียหายต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องไปไล่กันอีกนะฮะ อืม ค่ะ